เลื่อนที่สามครับก็คือกรณีของเพื่อไทยที่วันนี้เนี่ยตอนแรกช่วงบ่ายๆจะมีการแถลงว่า
วันนี้ก็เลื่อนการแถลงเหมือนกันครับ
จริงวันนี้ตอนช่วงบ่ายน่าจะได้เห็นหน้านะคะ

ปรากฏว่าวันนี้ครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่า
การแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลในช่วงบ่ายที่ผ่านมา

หลังจากที่ประธานรัฐสภาครับในวันมุธมัธนอมธา
มีคำสั่งให้เลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรี
จากวันที่ สี่ สิงหาคมหรือวันพรุ่งนี้ออกไปโดยไม่มีกำหนด
เป็นการเลื่อนเป็นทอดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ต้องรอจนกว่าสารรัฐมนูลจะมีคำวินิจฉัย
หรือมีคำสั่งอย่างไรในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้
รองหัวหน้าพักเพื่อไทยบอกได้ว่าหลังจากวันที่ สิบหก สิงหา
น่าจะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์คงสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้
คือถ้าหากผลออกมา สิบหก สิงหาชัดเจนแล้ว
ถ้าจะเดินหน้าโหวตต่อ สิบเจ็ด สิง หาคือเร็วที่สุดที่ ต้องการแสดง
แต่ถ้าหากว่า สิบเจ็ด จะเตรียมการไม่ทัน
ภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นน่าจะทันครับ
คุณภูมิธรรมประเมินเอาไว้แล้วยืนยันบอกว่าตอนนี้เนี่ย
เสียงมีเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
แต่เมื่อเลื่อนออกไปแบบนี้ก็มีเวลาในการหาเสียงมาเพิ่ม
แย้มด้วยครับพี่กระเต็นคุณผู้ชมครับ
คุณภูมิธรรมแย้มว่ามีเสียงเดิมมีเสียงคั่วรัฐบาลเดิม
และเสียงสวลองฟังเพิ่มเติมครับ
มันก็ยังไม่ควรจะต้องทำเพราะฉะนั้นเราตัดสินใจวันนี้จริงวันนี้เราเรียก
เราเรียกประชุม พรรคร่วมนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค
เพื่อจะหาลือประชุมกันก่อนที่จะแถลงข่าวนะครับ
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเราก็เลยถือโอกาสได้เลื่อนไปนะครับ
แล้วก็สิ่งที่คิดว่าเรา หวั่นใจว่าเสียงไม่พอ
หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรียนยืนยันนะครับว่า
จริงเสียงที่เราได้ตอนนี้เราก็เพียงพอในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลแล้วล่ะ
แต่ว่าเมื่อเลื่อนไปแล้วเราก็มีเวลาที่ทำงานได้มากขึ้น
เพราะว่าการจะแสวงหาความร่วมมือจากทุกฝ่ายเนี่ย

เราก็ รอพร้อมเมื่อไหร่ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเรียบร้อย
แล้วก็ประธานสภาบรรจุวาระเราพร้อมจะจะแถลง
แล้วก็พร้อมที่ที่จะออกมาแถลงข่าวรวมกันทั้งหมด

ทีวันนี้ก็มีกำหนดการประชุมสอสอของพักที่อาคารรัฐสภาครับ
เพื่อจะหามติก่อนที่จะโหวตนายก
ถ้าตามกำหนดการเดิมที่ไม่เลื่อนนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายการประชุมของก้าวไกลเอง

ต้องรอสารรัฐมนูลในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ก่อนครับ
วันนี้ก็เลยหลายคนบอกว่าเป็นวันแห่งการเลื่อนจริงนะคะ
เลื่อนกันไปเป็นทอดค่ะ